แต่สาวคนนี้ไม่มีดราม่าเลยแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
แฟนคลับก็เชียร์ก็ลุ้นเหลือเกินว่าเมื่อไหร่
จะลงเอยกับสารวัตรหมีสักทีเพราะอะไรรู้ไหม
เขาคบหาดูใจกันมาตั้งเก้าปีแล้วมาราทอนสุด
ก็เลยลุ้นว่าเออเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันสักทีนึง
เมื่อวานนี้ทั้งคู่ได้โพสต์ภาพหวานฉลองครบรอบเก้าปี
ซึ่งแต่ละภาพนี่บอกเลยว่าหวานมากโรแมนติกสุด
ทำเอาทั้งชาวเน็ตและเหล่าเพื่อนพี่น้องในวงการ
ต่างเข้ามาถามกันยกใหญ่เลยว่าเฮ้ยแต่งไหมอะสละโสดไหม

งานนี้จะมีข่าวดีเซอร์ไพรส์วงการบันเทิงหรือไม่
ก็ต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวในวันพรุ่งนี้
เพราะพรุ่งนี้เนี่ยสาวแพนเธอมีงานออกอีเวนต์นะคะ
ซึ่งถ้าไล่เรียงจริงนะคู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาคบหาดูใจกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ปีนี้ปีหกสามก็เก้าปีเต็ม
ตั้งแต่ฝ่ายชายเนี่ยเป็นผู้หมวดตอนนี้เลื่อนยศมาเป็นสารวัตรแล้วอะ
แล้วก็เป็นคู่ที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับใจหายใจคว่ำเหมือนกัน
เพราะเมื่อปีที่แล้ววันสำคัญการครบรอบแปดปีของคู่
ฝ่ายชายลืมจ้าจนเป็นที่มาทำให้สาวแพนเค้กโพสต์ภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่เธองั่น
ซึ่งฝ่ายชายก็ง้อด้วยภาพนี้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็น
เป็นภาพที่เขาจับมือทีมงานก็เก่งนะไปขุดเอาภาพเข้ามาจนได้นะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดก็มีหมอดูชื่อดังทักว่าคู่นี้เนี่ยมีดวงเลิกรากันสูง
แต่ก็สามารถจับมือฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาได้จนก้าวเข้าสู่ปีที่เก้า
แถมยังเห็นภาพจับมือทำบุญกันอยู่บ่อยนะคะ
ลุ้นกันดีกว่าว่าปีหน้าเข้าปีที่สิบทั้งคู่จะประกาศข่าวดีเหมือนพี่ตูนกับพี่ก้อยหรือไม่นะคะ
แต่เอาจริงคู่นี้เนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า
ถ้าเรียนจบดรเมื่อไหร่ก็จะเตรียมสละโสดทันที
ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทั้งคู่จบดรแล้วหรือยัง
บอกเลยว่าที่เรารู้รู้กันอยู่ตอนนี้ก็คือความหวานเก้าปีไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยเนาะเชอรี่เนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจคู่นี้ด้วยให้มีข่าวดีเร็วนะคะ